รายงานเมื่อสักครู่นี้เป็นของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศ
เป็นเรื่องของคำจำกัดความของผู้ป่วยกามวิตฐานที่ถูกกำหนด
โดยพฤติกรรมที่แสดงออกแต่ละประเภทนะครับ
ซึ่งแพทย์ส่วนใหญ่นั้นก็ไม่รู้ว่า
ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ผู้อำนวยการสถาบันกรยาราชนครินทร์
ซึ่งได้มาแนะนำถึงการสำรวจตัวเองในเบื้องต้นว่า
เข้าข่ายกามวิตฐานหรือไม่นะครับ
ส่วนเรื่องต่อไปนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดจากเหตุการณ์ที่มีการชายหนุ่ม
จนเป็นกระแสข่าวถึงความเหมาะสม
ของการร่วมเพศระหว่างคนกับสุนัขนะครับ
ได้สอบถามผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็ระบุว่า
การร่วมเพศของมนุษย์กับสัตว์นั้นมีมานานแล้วนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้ก็มีการเปิดเผยถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ที่เคยมีพฤติกรรมในการร่วมเพศกับสัตว์
โดยไม่ต้องการที่จะมีเจตนาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
เริ่มจากตั้งแต่พ่อเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่น

หรือนนทบุรีเนี่ยนะครับ
อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีอารมณ์เพศ

อยู่ ก็
มันต้องระบายอะผู้ชายเวลาเกิดอารมณ์ก็ไประบายกับสุนัข
แล้วก็เลี้ยงดู สุนัขไม่ใช่ของตัวเอง
แล้วก็ทำไปทำมาก็ ก็พยายามให้อาหารสุนัขกินเนี่ยแล้วก็ทำ
ทุกครั้งที่มีกระบังลมจริงๆก็เขาพยายามมาเลี้ยงสุนัข
ซึ่งก็เหมือนกับสุนัขที่แถวนี้
แล้วก็ ก็ทำไปเรื่อยจนท่านติด
หลังจากนั้นก็มีเจอผู้หญิงนะคนหนึ่งซึ่งก็ดูหน้าดิบตาเดีย
เขาเห็นด้วยก็ทำงาน
แต่งงานก็ยังไอ้นิสัยเก่าคือติดอยู่กับสุนัขเนี่ย
ก็มาไปแอบสมสู่ไปแอบทำเรื่องเพศจนทั้งเมียจับได้
แล้วถึงเวลาก็มีอารมณ์มากก็ทำ
นะหรือพูดง่ายว่าตอนจะมาทำกับภรรยาอยู่
ยังไม่ถึงจุดสุดยอดเลยนะ กับหยุดแล้วก็อยู่ๆก็ไป
เมียก็เริ่มงงหรือสงสัย
ก็มา เห็นว่าทำกับสุนัข
ก็เลยโมโหไม่รับไม่ได้แล้วก็พยายามอธิบายเขาเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
คุยกันพอรู้เรื่องคือเมียก็ไม่รู้จะไปไหน
แล้วก็บอกว่าจริงไม่ลองดูล่ะอยู่ก็มาเห็นเข้า
เห็น เห็นเหมือนที่ภรรยาเห็นพ่อ เห็นสามี อันนี้เห็น
แต่นี่ทำทำแบบอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
ก็ ให้เราทำ กับของของ คืออาจจะเป็นเป็นไอ้ตัวของ ของพ่อเนี่ย
มันน่ารักมันมันคุณแหละก็ลองทำดู
แต่นี่น้องสาวเห็นเข้าก็รู้สึก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาหมด
พ่อแม่พี่ทั้งหมดก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องเสียหายเด็กๆ
ก็เลย ถูกทำบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นสุนัขของ กับของแม่
ซึ่งอาจจะไม่ได้ว่าตัวใครตัวตัวมันในนี้
พวก ไอ้แถวเพื่อนบ้านรับไม่ได้ ก็เลย ไปพูดกับตำรวจ
มาถึงก็งงอะไม่รู้ทำไง เนี่ยก็ พอดีตำรวจคนนี้จะรู้จักผม
ก็เลยแนะนำให้มารักษาเหอะหรือว่าตรวจดูว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่าหรือ
เป็นโรคอะไรหรือเปล่าก็ได้เริ่มเริ่ม
จากจุดจุดนี้ครับ จากพฤติกรรมที่ถูกนำเสนอคืออาการของผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ ซึ่งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นสามารถแบ่งลำดับชั้นออกเป็นประเภทต่างๆ
จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาความถี่ที่ผู้ป่วยหมกมุ่น
โดยเฉพาะกรณีที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและตนเอง
ยิ่งต้องพบแพทย์เพื่อเข้ารับการบำบัดรักษา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สำหรับใครที่มีผู้ใกล้ชิดที่สงสัยว่าจะมีอาการป่วยในเรื่องนี้
ก็สามารถที่จะไปปรึกษาได้ที่สถาบันกรยาราชนครินนะครับ